กิจกรรมวันเด็กหลายที่เขาก็มีการจัดงานกันเยอะแยะมากมาย
ส่วนใหญ่ก็จะมีไปรับของแจกเนาะน้องหนูนะ
หรือว่าธนาคารต่างเขาจะมีให้น้องรู้จักการเก็บออมใช่ไหม
แต่ว่างานวันเด็กที่พี่ใบตองจะพาไปวันนี้
ก็คือเราจะพาให้น้องไปเรียนรู้เรื่องของอาชีพกัน

ส่วนจะเป็นอาชีพอะไรยังไงนั้นตามไปดูกันเลย

จะพาไปเปิดงานกันก่อนเลยที่โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่

โอ้นี่ดูแต่งเนื้อแต่งตัวน่ารัก

คือวันเด็กแบบนี้โรงเรียนเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมวันเด็กนะ
โรงเรียนเขาจัดกิจกรรมภายใต้คอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่ากาดนัดอนุบาล

เพื่อให้เด็กในโรงเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงปหกค่ะ
ได้ร่วมกิจกรรมความสนุกสนานกันนะคะ
งานนี้อย่างที่บอกนะทางโรงเรียนไม่ได้ให้เพียงแค่ความสนุกสนานกับเด็กอย่างเดียว
แต่ว่าเขายังให้ความรู้แล้วก็ฝึกประสบการณ์ด้านอาชีพให้กับเด็กด้วย
โดยการที่ให้น้องเด็กเนี่ยสวมบทบาทเป็น
พ่อค้าแม่ค้าตัวจิ๋วค่ะมาตั้งโต๊ะขายของเพื่อสร้างรายได้
โอ้โหคุณค่ะน้องหนูเขาสนุกสนานมากสนุกสนานตั้งแต่ตอนเตรียมตัว
อยากจะลองขายของอยากจะเป็นแม่ค้าเตรียมตัวกันมาอย่างดีจัดของมาขายนี่เพียบเลย
มีทั้งของกินของใช้มาขายกันเห็นไหม
ลองขายอาหารทดลองตักทดลองปิ้งข้าวจีแล้วก็คิดตังค์
เดี๋ยวนะฮะถ้าปิ้งขนาดนี้เผาเถอะครับ ไหม้หมดแล้ว เออนี่
คุณชนะคุณเห็นไหมอะไรขายซูชิเมื่อกี้โอ้ดีจัง
นี่ขายเครื่องดื่มชาไข่มุกก็มีเหมือนกัน
คือเด็กเขาจะสนุกสนานมากเวลาเขาได้ทดลองทำอะไรแบบนี้
ด้วยตัวเองขายของด้วยตัวเองรู้จักแม้กระทั่งการเก็บเงิน
การทอนเงินคิดเลขไปในตัวด้วยได้ความรู้ได้ประสบการณ์ตรงเลยนะ
ดิฉันชอบมากเวลาที่โรงเรียนเขาจะมีกิจกรรมตลาดนัดให้เราแบบนี้นะคะ
คือต้องบอกแบบนี้นะขนมอาหารต่างที่คุณเห็นมาขายเนี่ย
มันเป็นฝีมือของน้องเขาน้องเขาทำเองคุณเห็นไหมปั้นเนี่ยปิ้งข้าวจี่เนี่ย
ปั้นเนี่ยแบนแต๊เลยจะเอากลมหรือแบนไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จยังไงซะเขาได้ประสบการณ์แล้ว
มันมีความสุขแล้วแหละซึ่งลูกค้าที่มาอุดหนุนคือใครรู้ไหมคะ
คุณครูแล้วก็ผู้ปกครองนั่นแหละเขาก็จะมาช่วยกันแบบว่าอุดหนุนน้องหนูเด็ก

ก็จะมาอุดหนุนน้องหนูแบบนี้นะ
ก็เอาจริงนะทำให้เด็กอะ
ถ้าเขาได้เรียนรู้ประสบการณ์ในการที่ขายของ
ได้กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ